ส่วนอันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปดู
ทัวร์มาพาเที่ยวทัวร์มาของดิฉันคือทัวร์ลงค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมจะพาไปที่เกาะเต่าสุราช
เขามีที่พักอยู่ ห้องเดียวเลยคุณผู้ชม จองยาก ยาก ยากยากเพราะอะไร คุณแล้วดูสิ คืออยู่ตรงโขดหินแบบนี้บอกว่าจะเห็นวิวทะเลนะ เป็นวิวส่วน ตัวเห็นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกคำถามสำคัญคือได้เหรอพี่ ทำแบบนี้สร้าง ครับยาก มาก นี่คนอยากไปมาก ครับนี่นี่ครับ
ได้เหรอพี่ ค่ะ นี่มุมนี้ไม่เท่าไหร่นะคุณ เดี๋ยวดูมุมด้านหน้าเนี่ย
ที่คนที่เคยไปพักหลายคนถ่ายรูป

ไม่ใช่หมายถึงว่าจองยากอยู่แล้ว
แต่สุดท้ายมีเรื่องผิดกฎหมายด้วย

เรื่องนี้นะคุณทางเฟซบุ๊คชมรมสตรองต้านทุจริต

คือชาวบ้านสงสัยว่ามันทำได้เหรอ
พิกัดตรงนี้คือเกาะเต่าที่สุราชค่ะ

ห้องพักนี้คือเป็นแบบอยู่เหมือนกับกลางซอกหิน

ลิ่งมันก็คงประมาณเหมือนกับนอนในถ้ำอะ

แต่ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างในครบครันนะ
มีครัวสวนตัวเอาทำอาหารกินได้

มันจองยากยากแต่ก็อยากให้หน่วยงานตรวจสอบนะว่าเอ๊ะมาสร้างแบบนี้
มันไม่น่าจะถูกนะ เรื่องนี้ค่ะทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
นายวิชวุฒิจินโตบอกว่าสั่งการละให้ทางอำเภอ
ทางอำเภอกเกาะพงันแล้วก็เทศบาลตำบลเกาะเต่าเนี่ยไปตรวจสอบหน่อย
เพราะว่าพื้นที่เกาะเต่าเนี่ยคุณผู้ชมเป็นที่ดินราชพัสดุทั้งเกาะเลยนะ
ถูกต้องเบื้องต้นไปตรวจสอบดูที่ห้องค่ะ
ปรากฏว่าห้องนี้เนี่ยคือเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กชั้นเดียวมีหลังเดียวแหละ
พื้นที่ข้างในนะคุณ สี่สิบแปด ตารางเมตร
แล้วฟังตรงนี้ดีขีดเส้นใต้ตรงนี้หนาค่ะ
ไม่ได้ขออนุญาตการก่อสร้างจากเทศบาลตำบลเกาะเตา
และพื้นที่ครอบครองยังไม่ได้ดำเนินการเช่าที่ดินจากกรมธนารักษ์
ทำยังไงก็สั่งระงับอาคารไปแล้วระงับการใช้ค่ะ
ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ที่จะถึงนี้จะมีการลงพื้นที่ตรวจสอบอีกทีนึงด้วย
แล้วแน่นอนค่ะถ้ามันผิดแบบนี้ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
เดี๋ยวฟังนะฟังพ่อเมืองสุราชหน่อยค่ะ ครับ
เพราะทั้งเกาะเต่าทั้งหมดเนี่ยพื้นที่เป็นพื้นที่ของกรมธนารักษ์นะครับ
ซึ่งโดยธนรักษ์พื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็ต้องดูแลว่าได้ขออนุญาต
ในเมื่อยังยังไม่ได้อนุญาตมีการก่อสร้างได้อย่างไรนะครับ
ก็ต้องดำเนินการไปตามระเบียบกฎหมายต่างๆด้วยครับ
อันนี้ก็อย่างน้อยก็เป็นกรณีศึกษานะครับ
พอเจอปุ๊บเนี่ยเราต้องดำเนินการเลยนะครับ
แล้วก็ท่านใดที่ทำยังทำไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมาย
นั่นคือการขออนุญาต ใช้พื้นที่จากธนรักษ์พื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
และขออนุญาตการก่อสร้างจากเทศบาลตำบลเกาะเต่าให้เรียบร้อยด้วยครับ
คุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นภาพที่เหมือนกับเขาเอาเอกสารไปแปะอยู่ตรงหน้าประตูใช่ไหม
คือนายกเทศมนขออภัยนายกเทศบาลตำบลเกาะเต่าเนี่ยค่ะ
ต้องเอาหนังสือไปแปะตรงหน้าประตูไปติดไว้แล้ว
แจ้งระงับการใช้อาคารตรงนี้แล้วนะคะ
มุมที่ผมบอกนะหลายคนอยากไปพักที่นี่เพราะมุมนี้แหละ
ถ่ายภาพมาแล้วสวย และยิ่งเป็นโดรนบินด้วยนะคุณ
เขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้จะสร้างอาคารหรือว่าสิ่งปลูกสร้างได้ไหม
อันนี้อยู่ระหว่างการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
จริงนะที่ดินเกาะเต่าเนี่ยปัญหามันมีมายาวนานแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะสร้างอาคารก่อนไงสร้างก่อนจะขออนุญาต
พอสร้างเสร็จปั๊บก็ค่อยไปทำเรื่องเช่าที่ดินจากธนารักษ์
แล้วก็ค่อยเอาใบอนุญาตเช่าที่ดินมาขออนุญาตใช้อาคาร
จริงมันไม่ถูกต้องมันควรดำเนินการแบบเป็นสเต็ปเป็นขั้นตอน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่อง นี้วันจันทร์น่าจะมีความคืบหน้ารอติดตามกันนะคะครับ